สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมาย
เพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม

ขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลม

ขาวไทยนคร อ้วน

กับชุดที่พาหลบหนีสิบคนเนี่ย ก็เรียบร้อยหมดแล้วทั้งกระบวนการ
ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับต่อไปนี้ใครจะยิงใครก็แล้วแต่นะครับ
ใครที่พาหลบหนีก็ต้องโดนหมดนะครับผมก็ถามเขาเมื่อกี้ทำไมทำทำที่เขาชีกัน
เขาก็ไม่รู้นึกว่าเป็นรูปพระแกะสลักเฉย
เขาก็รู้สึกเสียใจครับ
ผมก็บอกเอาไม่กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเขาบอกเขาก็กลัวเหมือนกัน
เพราะปืนไม่ไม่ลั่นถึงสองนัดสามนัดตอนนี้
อยู่สำนวนไม่ไม่พูดดีกว่านะครับเอาเอาที่ที่ผมพูดได้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นที่ทางท่านจักรทิพย์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้พูดถึงเนี่ยเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในข่าวระหว่างที่รอจับตัวเสียอ้วนนะคะ
คือในส่วนของการกระทำความผิดนั้นมีความชัดเจนนะคะว่ามีใครร่วมอยู่ด้วย
แล้วก็ข่าวก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยนะคะตอนแรกมีหกคนแล้วก็บวกไปด้วยนะ
สำหรับคนที่มีส่วนในการพาหนีนะคะ
แต่ว่าในระหว่างที่ตั้งแต่ข่าวเกิดขึ้นวันเกิดเหตุจนกระทั่งกว่าจะได้ตัวเสียอ้วน
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ของพบตรในวันนี้นะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยมันตีกลับค่ะคุณผู้ชมคือตีกลับไปว่าเอ๊ะทำไมอะไรเป็นสาเหตุ
ให้เสียอ้วนทำแบบนี้วางแผนแบบนี้เพราะว่าข้อหาที่เสียอ้วนและพวกโดนเนี่ยแรงนะคะ
คือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนอันนี้ถ้าเราตามข่าวกันมาเราจะทราบว่าข้อหานี้แรง
ในขณะที่ลักษณะของการตีกลับเป็นคำถามไปที่ครอบครัวของสปายเป็นหลัก
ครอบครัวของฟอสซึ่งเป็นเพื่อนของสปายไม่ค่อยได้เจอคำถามอะไร
คือเอาตรงเลยว่าคนต้องการทราบว่าตกลงปมมันคืออะไรกันแน่
แล้วมันก็ถูกเปิดออกมาเรื่อยเรื่องของเงินที่โอนเข้าบัญชีแม่มีเงินที่ถูกโอนเข้าไป
เป็นสินสอดมีการเรียกสินสอดมีการตกลงว่าจะมีการ แต่งงานกันหรือเปล่านะคะ
ซึ่งแม่ก็ออกมาแก้ข่าวแต่ทีนี้ตัวเลขที่แม่รับเนี่ยแค่หนึ่งล้าน
แต่ว่ามันก็มีตัวเลขที่ปูดออกไปมากกว่านั้นแล้วก็ล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยเอกสารในการโอนเงิน
มีวันที่มีธนาคารมีชื่อผู้รับนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ส่วนหนึ่งเราจะคุยกันในรายการแล้วก็ดูด้วยพฤติกรรมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะสามารถบอกอะไรได้มากกว่านี้ไหม
แม้ว่าพบตรท่านก็จะสงวนเอาไว้ว่าขอไม่กล่าวถึงก็ตาม
สองท่านจะคุยกันกับเรานะคะอาจารย์มานั่งกับเราตั้งแต่วันแรกที่ต้องตามข่าวนี้นะคะ
วันนี้ก็ต้องมายังไงก็ต้องมาเอาตรงนะคุณผู้ชมก็คืออาจารย์เป็นวิทยากรด้านกฎหมายนะคะ
อาจารย์เดชากิติวิทยานันท์ส่วนอีกหนึ่งท่านจะเล่าได้เพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฟอสนะคะ
ก็คือคุณไอซ์คุณผู้ชมน่าจะเห็นในข่าวแล้วนะคะคุณไอซ์เนี่ยก็มีความสนิทสนมกับทั้งสองคนนี้นะคะ
ไปทำงานกับเสียอ้วนก็รู้จักเสียอ้วนแน่นอน รู้จักและก็รับรู้ด้วยว่าเสียอ้วนน่าจะคิดน่าจะมองน่าจะเห็นฟอสแบบไหนนะคะ
แล้วก็ไปนอนกันสามคนพี่น้องค่ะเวลาเขาไปทำงานนะคะจะบอกได้หลายอย่างเลยณวันที่จับเสียอ้วนได้แล้ว
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ว่าคือประภาสิริศรีธรรมวงศ์นะคะคือถ้าสมมุติจะโยงกันจริงแล้วถ้าถามว่าตกลงแล้วเขาเป็นญาติใกล้ชิดกันแบบไหน
ระหว่างสปายกับฟอสคือว่า คุณยายเป็นพี่น้องกันคุณยายของน้องสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
ในขณะที่ไอซ์เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฟอร์สและแน่นอนคือถ้านับเชื่อมกันจริงก็ต้องเป็นลูกพี่ลูกน้องกับสปายด้วย
เป็นเครือญาติกันหมด ใช่ไหมคะ อาจารย์เดี๋ยวฟังจากไอซ์ ใช่ค่ะ ครับ
เพราะว่าไอซ์น่าจะทราบคือหลายเรื่องเนี่ยพุ่งไปที่เรื่องเงินที่คุณแม่นะคะหรือครอบครัวของสปายต้องอธิบาย
เอาเท่าที่ไอซ์ทราบเอาทางฝั่งฟอสบ้าง คือพี่เนี่ยถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกว่าเราแน่ใจไหม ค่ะ
ถามกับแขกนะคะเราแน่ใจได้ใช่ไหมว่าเสียอ้วนจะไม่เข้าใจผิดว่าฟอร์สกับสปายเป็นแฟนกัน
ด้วยความที่ดูอ่อนหวานขออนุญาตใช้คำนี้นะคะอาจจะดูตุ้งติ้งนิ่มนวลของฟอร์สเนี่ย
คือไม่มีทางเลยใช่ไหมที่เสียอ้วนจะเข้าใจว่าสองคนนี้จะเป็นแฟนกัน
ไม่มีทางค่ะเพราะว่าแกก็รู้จักสองคนนี้มาตั้งสองสามปีแล้วค่ะ
คือเวลาบอกรู้จักสองสามปีมันไม่ได้แค่เห็นว่าแบบเป็นเพื่อนกันมันต้องมันต้องไปกินไปเที่ยว
คือฟอร์สเนี่ยไม่ได้ปิดไม่ได้เหนียมเลยคือฟอร์สสนุกเต็มที่ฟอร์สเป็นฟอร์สเลยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเอาจริงถ้าถามใจไอซ์เนี่ยนะคะตอนแรกที่เห็นข่าวว่าฟอร์สโดนยิง น้องเสียชีวิต ค่ะ
ตอนนั้นแวบแรกของไอซ์เนี่ยไอซ์คิดว่าเกิดเหตุอะไร

ตอนแรกก็ยังคิดไม่ออกหรอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
เพราะว่าคิดไปตั้งหลายมุมก็ไม่เห็นสาเหตุ
ไม่เห็นคำตอบของตัวเองสักทีว่าทำไมเขาต้องยิงน้องอะไรประมาณนี้
หรือว่าน้องจะเป็นความสวยของน้องที่น้องไปกับน้องสปายหรือเปล่า
แต่มาคิดในอีกแง่หนึ่งก็คือ
เขาส่งตัวนกต่อคุณสายันเนี่ยมาใช่ไหมคะ อืม
สายันเนี่ยไม่เคยเห็นพฤติกรรมของสองคนนี้เวลาอยู่ด้วยกัน
ว่าสองคนนี้เขาใช้ชีวิตแบบไหน
กอดคอจูงแขนอะไรอย่างนี้
มันเป็นเรื่องปกติของสองคนนี้อยู่แล้ว
แล้วตัวสายันเองเนี่ยไม่เคยเห็น

พอผมมาเห็นพฤติกรรมสองคนนี้ผมอาจจะคิดว่า
สองคนนี้ไม่ใช่แล้วสองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่า
อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไปรายงานเสียอ้วน
แล้วเขาก็คงจะดูอยู่ประมาณสองสามวัน
เพราะว่าปกติเนี่ยน้องฟอสกับน้องสปายแล้วก็น้องอ้ำเนี่ยค่ะ

ถ้าเกิดว่ามาแค่สามคนเขาก็จะเปิดแค่ห้องเดียว
แล้วเขาก็นอนด้วยกัน เวลาไปเที่ยวค่ะ เวลาไปเที่ยว
แต่พอสายันมาสายันเนี่ยก็มาตีสนิท
น้องอ้ำใช่ไหมคะ ก็อย่างที่รู้ๆ เขาก็เลยเปิดสองห้องอืมอืม
ก็คือน้องฟอสกับน้องสปายเนี่ยก็นอนพักห้องเดียวกัน
แล้วก็อ้ำกับสายันเนี่ยก็พักอีกห้องนึงค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นแบบแรงจูงใจให้สายันเนี่ยคิดว่า
ฟอสกับสปายเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อน

สปายฟอสอ้ำเป็นเพื่อนสนิทกัน
สายันเนี่ยเป็นเพื่อนจากไหนคะไอซ์
เขามาจากเฟซบุ๊คค่ะ
คือเขาไม่เคยทำงานที่ร้านเสียอ้วน

ไม่เคยรู้จักไอซ์ไม่เคยรู้จักฟอสไม่เคยรู้จักสปาย

คือสายันเนี่ยเหมือนมาตีสนิท
คือถ้าใช้คำง่ายหน่อยคือเหมือนมาจีบอ้ำใช่ไหม

ก็เพราะว่าเสียอ้วนเนี่ยเขาสืบจากเฟซบุ๊คว่า
ใครเป็นเพื่อนสนิทของสปายกับฟอส
แล้วเขาก็รู้จักเขาก็รู้จักเฟซบุ๊คว่า
อ้ำเนี่ยเป็นประมาณว่าเป็นเกย์ค่ะ
เขาก็เลยส่งส่งสายันเนี่ยที่มีแบบพฤติกรรมรักร่วมเพศอะไรประมาณนี้ค่ะ
มาเพื่อตีสนิทกับอ้ำ
คือส่งมาตอนแรกก็ inbox มามาคุยแบบเฮ้ย
ถูกชะตาจังเลยชอบอะไรประมาณเนี้ยชอบอ้ำ อ่า
คุยไปคุยมาก็เลยเหมือนเหมือนคนคุยกันแล้วถูกคอนะคะ

อ้วนกับสายันเขารู้จักกันมานานยังคะ

ตั้งใจส่งสายัน

โดยที่เข้ามาโดยการตีสนิทกับอ้ำ

ผูกใจเจ็บมีขุนคล่องหมองใจ
อะไรที่จะคิดร้ายกับสามคนนี้ เอ๊ะ ใช่ค่ะ คือมันนึกไม่ออก

ไปโยงกันเพื่อที่จะเป็นนกต่อให้

คือคนมันไม่ได้โกรธกันอะ
จะมาจับผิดเพื่อส่งข้อมูลแย่ไปให้เสียอ้วนทำไม
ก็อย่างที่คุณจอมขวัญพูดก็ถูกแล้ว
เขาก็รายงานตามข้อที่จริงที่ปรากฏ
โอเค คนภายนอกก็ดูเหมือนเป็นแบบตุ้งติ้ง ค่ะ
แต่ไปนอนห้องเดียวกับผู้หญิงที่เขารัก
มันก็ทำให้เชื่อว่าอย่างนี้มันก็ อาจจะเป็นแฟนกันก็ได้
แต่เสียอ้วนเขารู้จักฟอสและสปาย
แล้วรู้จักฟอร์สดีด้วยซ้ำไปว่าน้องเนี่ย

ก็ทุกวันนี้มันก็มีคนแบบหลายแบบก็มีเนี่ยเยอะแยะ
บางคนก็มีแฟนผู้หญิงผู้ชายด้วยอะไรมันก็มี
มันก็อาจจะทำให้เขาเป็นอย่างนั้นเพราะความหึงหวงไง
มันอาจจะหน้ามืดตามัวก็เป็นไปได้ครับ
ไอซ์ได้ลองคุยกับเพื่อนที่ยังทำงานอยู่กับเสียอ้วนในระหว่างตอนเกิดเหตุไหมคะ
ว่าเสียอ้วนเคยเหมือนกับระเบิดอารมณ์ระบายบ่นด่าอะไรออกมาไหม
ก่อนที่จะเกิดเหตุในวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎา
ก็มีคุยกับเพื่อนที่ทำงานที่นั่นก็ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบยังไงอะ
คือเขาไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยค่ะ
ก็มีแต่โทรมาหาแม่น้องสปายค่ะ
คือเสียอ้วนไม่ได้มีทำให้คนใกล้ตัวเห็นเลยว่ากำลังแบบเครียด

สั่งลาจะไปแล้ว
เหมือนกับแบบคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวฝากร้านด้วยนะพี่จะไม่มี

เห็นพี่คนนึงที่รู้จักในร้าน
แกบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าค่ะ

พี่จะขึ้นไปกรุงเทพนะ บางทีอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วก็ได้

แล้วเขาก็ไม่ได้เอกใจว่าจะไปทำอะไรอะไรยังไง

แล้วก็เขาก็บอกว่าพี่หนูไม่อยากเชื่อเลยพี่ไอ้
ว่าเขาจะไปทำน้องฟอสกับน้องสปาย
แต่ได้ยินเขาพูดอยู่ว่าเขาจะขึ้นไปกรุงเทพแค่นี้ค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนแรกคือคนก็คือค่อยไต่เรื่องเข้าไปก็

แต่สุดท้ายเนี่ยระหว่างกลางทางเนอะอาจารย์

คือมันเป็นคำถามกลับไปที่ครอบครัวสปาย
ไอซ์พอจะรู้ความสัมพันธ์ทางการเงินของเสียอ้วนกับครอบครัวสปาย
หรือกับตัวสปายอยู่แล้วไหม
ว่ามันมีมูลเหตุ

เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรนี่ก็ไม่เคยถามค่ะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องอยู่แล้ว ค่ะ อืม
ก็คิดแต่ว่าก็เห็นแต่ที่น้องทำงานได้
แล้วก็น้องเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแค่นั้นนะคะ
เสียอ้วนเนี่ยนะคะคือเอา
นี้นะคือจีบสปายให้ทุกคนเห็นเลยใช่ไหม?

แต่เขาก็เคยพูดกับพูดกับตัวหนูนะคะว่า
เพราะว่าสปายบอกว่าหนูเป็นพี่สาวแท้ใช่ไหมคะ

แกก็พูดว่าพี่พี่ไอซ์ครับ

ผมจะไม่ให้น้องน้อยหน้าใคร อืม

เงินฝากเนี่ยต่างหากปีละสามล้าน
แล้วเขาก็จะแต่งเท่าไหร่ก็เรียกมา

ว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะเรียกสินสอดเท่าไหร่

น้องเขาเนี่ยพร้อมหรือยังเขาอยากแต่งไหม

เรื่องแบบนี้มันบังคับใจกันไม่ได้หรอกพี่
ก็พูดแค่นี้น้องเขายังเด็กพี่ก็อย่า

เร่งรัดหรือว่าไป

คือได้เล่าให้ฟังไหม อ่าเขาได้พูดบ้างไหมว่าเขาผมเนี่ยช่วยเหลือน้องนะผมเนี่ยเอานี้ให้ ไม่ได้เล่าค่ะ
กับแม่เขาว่าจะไปขออะไรประมาณนี้ค่ะว่าน้องจะพร้อมวันไหน
อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้หนูก็ตอบว่า อันนี้ไม่ขอแสดงความคิดเห็นแล้วกันเนาะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนคือถ้าน้องเขารักพี่เขา
ยังไงเขาก็แต่งกับพี่แหละแต่ถ้าน้องมันไม่รัก

พี่ก็ไปคุยกับพ่อกับแม่เขาลองดูว่าเขาจะว่ายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ก็มารู้ข่าวทีหลังเหมือนกันตอนที่มีข่าวออกมาแล้วว่า
น้องเขาได้รถได้บ้าน ที่ว่าได้เงินเป็นก้อน มานะคะ อืม ๆอา
ทราบมาก่อนไหมคะก่อนที่จะเป็นข่าวหลังจากน้องเสียเนี่ย

น่ารู้ค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยถามกันเรื่องเงินอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ท่าทีเสียอ้วนเนี่ยคือจีบสปายชอบสปายแน่เนี่ยนะคะ
เอาคนนอกมองอะไอซ์
คือมองว่าเสียอ้วนตัวเสียอ้วนคิดว่าเสียอ้วนเป็นแฟนกับสปายหรือเปล่า
ใช่ค่ะเขาคิดว่าเขาเป็นแฟนกับน้องสปาย
ถ้าตัวของเสี่ยอ้วนเองนะคะ แต่น้องสปายนี่ก็คือแบบ อ่า
ไม่ใช่ ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละ
ซึ่งสปายแสดงตัวชัดเจนให้เสียอ้วนรู้คนอื่นรู้ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่แฟนแต่เสียอ้วนคิดว่าตัวเองเป็นแฟนสปาย
ใช่ค่ะแกก็ประกาศไปทั่วแล้วค่ะว่าเนี่ยใครมาเพื่อนแกอะไรมาหมดแกก็บอกว่าเนี่ยคนนี้แฟนผมแฟนผมผม แกพูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริงเลย เพราะว่าแกแบบเริ่มมีอารมณ์หึงแบบเยอะค่ะ แสดงออก อืม
เวลาทำร้ายสปายมันมาจากสาเหตุอะไรคะ วันนั้นก็มันเหมือนหลายครั้ง

ครั้งที่เห็นนะคะ
เวลาทำร้ายนี่ทำร้ายยังไงคะ?

มาแบบไม่ต้องไปแล้วนั่งอยู่ตรงนี้อะไร

กระชากแขนหรือโทษนะคะกระชากผม
บางทีก็กระชากผมบางทีก็กระชากแขน

ไม่มีค่ะช่วงแรก
มีเคยเอาอาวุธมาขู่มาทำอะไรไหม
ตอนแรกไม่มีอาวุธหรอกค่ะ
ก็แค่เขาก็ออกมาให้ดูว่า
เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้นะ

เขาก็จะควักปืนที่เขาพกไปทุกวันนะคะ
เขาก็จะเอามาตั้งแล้วเอาลูกปืนมาเรียงอะไรของเขาไป
พวกหนูก็กลัวเหมือนกัน

ทำไมเสียอ้วนถึงกล้าทำร้ายสปาย

เพราะว่าอาจารย์เรียนเข้าใจถูกไหม
คือต่อให้เสียอ้วนหึงหวง
แต่ถ้าคือสปายชัดเจนว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน
แล้วพี่ไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้กับหนูเนี่ย
คือเขาจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ

เพราะว่ามันเท่ากับการทำร้ายร่างกายของผู้อื่น

แม้กระทั่งสามีภรรยายังทำร้ายกันไม่ได้เลย

เสียอ้วนเสียอ้วนจะเข้าใจไปเองก็แล้วแต่เนี่ยนะ

เราก็สู้แกไม่ได้อยู่แล้ว

หนูก็พูดกับน้องว่าเออค่อย

เขาอะไรมาก็เออเอออไปเถอะอะไรเนี่ย
หนูก็พูดประมาณนี้ค่ะให้น้องยอมไปก่อน
แล้วพอหายเมาเนี่ยก็ค่อยมาคุยกันใหม่
ส่วนใหญ่เวลาทำร้ายนี่ทำร้ายเฉพาะตอนดื่มเหรอคะ

เวลาที่แกไม่ได้ดื่มนี่แกไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

ความรู้สึกเหมือนกับทำไมถึงทำได้ไง
อาจารย์ตั้งข้อสังเกตยังไงเอาเท่าที่ไอซ์เล่าให้ฟังก่อน
ก็ คือคือคือผมมองว่าคงไม่ใช่ว่าเสี่ยอ้วนไปชอบเขาฝ่ายเดียวอะ
มันก็น่าจะทางเด็กเขาก็ไม่ได้อะไรนะหรือไม่
ก็ต้องมีการแบบให้ของบ้างให้มือถือให้อะไรอย่างนี้
ผมว่าต้องมีอะไรช่วยเหลือเรื่องอะไรพิเศษบ้าง
ค่ะก็มีให้โทรศัพท์ค่ะ

ว่าเรื่องของการทำร้ายเกิดขึ้นหลังจากที่มีแอลกอฮอล์แหละ
ทีนี้เรื่องทรัพย์สินเนี่ยมันเลยทำให้โยงว่าข่าวนี้มันไม่ได้จบแค่ว่าเสียอ้วนทำ

คือคนก็ไปตั้งคำถามต่อว่า
สาเหตุที่มันทำให้มีน้ำหนักขนาดวางแผน
แล้วทิ้งอนาคตทุกอย่างเลยนะที่สร้างมา
แล้วก็จัดการเหตุการณ์ให้เกิดขึ้นแล้วก็หนีไปสุดท้ายก็ต้องโดนจับมา
มันมีมูลเหตุคำถามกลับไปที่ครอบครัวสปายเป็นหลัก
แทบจะนึกไม่ออกครอบครัวฟอสเลยนะสักครู่ค่ะ
ต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันคุยกับคุณไอซ์ต่อเลยนะคะ
ไอซ์ตอนที่สปายโดนทำร้าย
แม่พ่อครอบครัวสปายรู้ไหมว่าเสียอ้วนทำร้ายสปาย
ก็น่าจะรู้นะคะเพราะว่าถ่ายรูปแล้วก็ให้น้องส่งไลน์มาบอกแม่เขาให้ไปแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวนะมันมากมายขนาดไหนถึงถ่ายรูป
มันเป็นรอยอะไรยังไงบ้างก็ตามคอนี่ก็เขียวหมดอะค่ะเป็นรอยบีบ

คือให้ดูตั้งแต่ครั้งแรกที่เสียอ้วนทำร้ายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ให้ให้หนูเนี่ยให้ฟอร์สถ่ายรูปแล้วก็บอกว่า
ให้น้องเนี่ยส่งไลน์มาบอกแม่ให้ไปแจ้งตำรวจไว้
ว่าน้องโดนทำร้ายวันคืนวันที่สิบสองเมษานะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ
แล้วไงต่อ ก็บอกน้องว่าถ้าจะอยู่อย่างนี้พี่ว่าอยู่ไม่ได้แล้วนะ
เขาคือใช้ความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ยดูเขาจะยิงเขาจะยิงสปายตั้งแต่คืนนั้น
ตอนที่น้องร้องแล้วหนูไปเคาะนะคะไปเคาะเรียกตั้งนาน
แล้วคราวนี้ หนูก็เลยบอกว่า แล้วสปายจะอยู่ยังไง
เพราะว่าฟอร์สเนี่ยก็จะไปต่างประเทศ ส่วนตัวหนูก็ท้อง
แล้วก็จะต้องขึ้นมาอยู่กรุงเทพ ถ้าเกิดว่าจะทำงานอยู่ที่นี่ก็คือ
ต้องดูแลตัวเองต้องอยู่คนเดียวจะอยู่ได้เหรอ
ขนาดว่ามีกันตั้งหลายคนเขายังกล้าทำวันนั้นหนูไปเขาก็ยังกล้าทำ
เดี๋ยวนะตอนที่ไอซ์ไปเคาะประตูนี่คือเสียอ้วนเข้าไปทำร้ายถึงในห้องเหรอ ก็เขา
ก็วันที่ไปดูบ้านไงค่ะ ไปดูบ้านเขาอะค่ะ น้องก็เดินเข้าไปในห้องนอน
เดินเข้าไปพร้อมกันนี่แหละค่ะสามคนพอหนูดูเสร็จแล้วหนูก็เดินออกมาไงค่ะ
แล้วเสียเสียว่าเนี่ยแกก็มาปิดประตูเลยล็อก หนูก็อ้าว อ๋อสงสัยเขามีเรื่องจะคุยกันมั้ง
หนูก็เลยเดินลงมารอตรงที่บันไดค่ะก็นั่งรอเป็นชั่วโมงเลยค่ะ หนูได้ยินเสียงเขาเรียกหนูตั้ง
เหมือนห้องมันเก็บเสียงมันเป็นแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่าเหมือนมีคนเรียก
หนูก็เลยแบบเอียงหูฟังอย่างนี้อ๋อเขาเรียกจริงนี่หนูก็เลยวิ่งขึ้นมา
หนูก็มาฟังแป๊บสักพักเขาบอกพี่พี่พี่ไอ้พี่ไอ้ช่วยหน่อย
เขาบอกว่าเสี่ยอ้วนจะยิงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาจะยิงจริงนะเขาจะยิงหนูอะไรเงี้ย ด้วยความที่เป็นพี่นะคะก็ตกใจใช่ไหมคะก็บอกว่าก็ไปเคาะห้องใหญ่เลยค่ะบอกพี่ อืมอืม
พี่มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะน้องมันยังเด็ก พี่ น้องมันยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอก อืม
มีอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันรอให้พี่หายเมาก่อน มีเรื่องอะไรกันทำไมถึงต้องทำกันถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
นี่ก็เรียกอยู่ตั้งนานค่ะเขาก็ไม่ยอมเปิดเขาบอกไม่มีอะไรพี่ไอ้ไม่มีอะไรผมไม่ทำอะไรหรอก
ไม่ทำก็เปิดสิ เปิดประตูออกมาก็ว่าอย่างเงี้ย เปิดออกมาให้น้องออกมามาคุยกันข้างนอกมาคุยกันดี อืม
เนี่ยพี่ก็อยู่ มาคุยกันก่อนค่ะมีอะไรเราค่อย ค่อยพูดค่อยจากันนะพี่อย่าไปทำน้องมันเลยน้องมันยังเด็กไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ก็พูดอย่างเงี้ยสักพักเขาไม่ยอมเปิดใช่ไหมคะพี่ก็ตะโกนเสียงดังเพื่อนบ้านเขาตื่นนะคะเพื่อนบ้านเขาตื่นแล้วคราวนี้
แกก็ประมาณว่าเออเพิ่งย้ายเขาไปอยู่ใหม่แกก็กลัวแกก็บอกว่า พี่อย่าตะโกนเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะตกใจเขาจะตื่น
ก็เลยว่าเนี่ยถ้าไม่เปิดนะเดี๋ยวพี่จะไปแจ้งตำรวจแต่จริงโทรศัพท์แบตมันหมดแล้วค่ะถ้าเกิดว่าโทรศัพท์แบตไม่หมดวันนั้นก็คงจะแจ้งตำรวจจริง
บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของ เพิ่งซื้อใหม่ พาสปายไปดูเพราะอะไร เสี่ยอ้วนค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูเพราะว่าจะให้พี่เนี่ยไปทำความสะอาดบ้านแล้วก็จะพาเขาแกบอกว่าจะให้ย้ายเขาไปอยู่บ้านหลังนั้น
แล้วสปายเคยเล่าให้ไอซ์ฟังไว้ก่อนไหมว่าแบบเนี่ยเสียอ้วนนะเขาจะบอกเขาจะให้ย้ายไปอยู่บ้านเนี่ยน้องเล่าให้ฟัง
ไม่เคยเล่าก็พอไปวันที่สิบสองไปทานข้าวกันแกก็เลยว่าเนี่ยรู้หรือยังว่าผมซื้อบ้านใหม่นะพี่ไอ้
เดี๋ยวผมพาไปดู เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมก็ช่วงช่วงนั้นท้องไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
แกก็ประมาณว่าเดี๋ยวผมจะจ้างพี่ไปทำความสะอาดบ้าน เอออะไร ประมาณเนี้ยไม่ต้องทำเยอะนะอื มๆ
แต่ห้องเราไปดูห้องดูอะไรกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาพี่จะได้มาถูก
เขาก็เลยพาไปตอนหลังเลิกจากร้านประมาณตีสอง
เป็นบ้านที่เขาซื้อซื้อสำหรับตัวเขาเองหรือเรียนถามขอถามตรงนะคะหรือเขาซื้อให้สปาย
เขาบอกว่าเขาจะใช้เป็นเรือนหอนี่แหละค่ะ

แล้วสปายปฏิเสธไหมไม่เอาหนูไม่ไปดูหนูไม่ได้เป็นอะไรกับพี่หนูไม่แต่งงานกับพี่

น้องเขาก็ไม่ได้เชิงปฏิเสธเขาก็บอกว่าเออเราไปดูกันเนอะพี่
เดี๋ยวเพราะว่าพรุ่งนี้พี่จะมาพี่จะได้มาถูก
เราก็เลิกไปน้องคงคิดว่าเออไปด้วยกันสามคนไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่ามีพี่ไปด้วยอะไรอย่างนี้
พอเกิดเหตุวันนั้นอันนั้นเรื่องบ้านเรื่องหนึ่งนะไอซ์ค่ะ
แต่ว่าพอเกิดเหตุเสียอ้วนทำร้ายสปายเสร็จแล้ว
ถ่ายรูปใช่ไหมโดนบีบคอเขียวเลยใช่ไหมถ่ายรูปให้ฟอสถ่ายใช่ไหม

ค่ะบอกให้ส่งให้คุณแม่ค่ะให้ไปแจ้งตำรวจ

แม่ก็บอกว่า มีอะไรเดี๋ยวแม่จะโทรไปถามเขาก่อนว่าทำไมเขาทำแบบนี้อะไรประมาณนี้

ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนั้นพวกหนูอยู่ภูเก็ต
แล้วสปายบอกเลยไหมไม่เอาแล้วออกแล้วไม่ไหวแล้วทำร้ายกันแบบนี้ไม่อยู่ด้วยแล้วสปาย
สปายพูดอยู่ค่ะเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ดูดูสิก็มันเต็มเลยนะคะแผลน่ะ
แล้วเหตุใดอันนั้นคือครั้งแรกถูกไหมคะ?
อันนี้คือครั้งล่าสุดครั้งสุดท้าย
สุด ออกครั้งหลังสุดเหรอที่เล่าใช่ไหม

ตั้งแต่ครั้งแรกก็มีในร้านปกติ
ซึ่งในร้านเนี่ยแม่รู้ตั้งแต่ครั้งแรกไหม
ทุกครั้งที่สปายโดนทำร้ายแม่แม่สปายรู้ไหม
น่าจะรู้นะคะเพราะว่าน้องเขาจะเล่ากับแม่เขาตลอดเขาจะโทรไปเล่าให้แม่เขาฟังตลอด
แม่รีบบอกให้สปายลาออกไหมกลับบ้านเราหรือยังไง?
ก็พูดแต่ว่ามีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันอะไรประมาณนี้
ก็เขาก็จะสอนมาว่าเออเราก็อย่าเอาแต่ใจมากอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวคุณแม่ของสปายเนี่ยเข้าใจว่าสปายกับเสียอ้วนคบกันหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบค่ะหนูคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจว่าสปายกับเสี่ยอ้วนคบกัน
เอ๊ะ แล้ว เอ๊ะยังไงอาจารย์คะยังไง คือมันมันผัวพันเหมือนกันนะ
คือดูพฤติกรรมดูพฤติกรรมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินอะไรต่างเนี่ยนะนะ
แล้วก็ฟังจากที่น้องเขาเล่าเนี่ยแสดงว่าพ่อแม่ของสปายก็ต้องรู้ว่าสองคนเนี่ยคบกัน นะครับ

คือฟังฟังนี่ก็ดูแล้วก็ไม่ใช่ปฏิเสธจนถึงปฏิเสธขาดใช่ไหม เออแบ่งรับแบ่งสู้อะไรอย่างเงี้ยนะ ค่ะ ค่ะแบ่งรับ

โทษน้องเคยมาเล่าให้หรือปรึกษากับไอซ์ไหมคะว่า ว่าพ่อกับแม่มีความเห็นเรื่องเสียอ้วนยังไง

น้องเคยมาเล่าให้ฟังไหมว่าโดนบังคับหรือโดนกล่อมหรือเสียอ้วนไปพูดให้แม่มากล่อมสปายอะไรยังไง

ก็เล่าแต่ว่าถ้าเกิดทะเลาะกันเนี่ยน้องเขาจะปิดโทรศัพท์ปิดอะไรเขาจะบล็อกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสี่ยอ้วนเขาก็จะโทรเข้าหาเบอร์แม่สปายแม่สปายก็ถึงจะโทรมาบอกว่าเออมีอะไร ก็รับรับโทรศัพท์เขาไปหน่อยอะไรประมาณ
สปายไม่ได้โดนบังคับให้อยู่กับเสียอ้วนใช่ไหมคะ

ค่ะไม่ค่ะ เอ่อ
แม่เนี่ยรับรู้รับทราบการถูกทำร้ายของลูกแต่ละครั้ง
น่าจะรู้ทุกครั้ง
ไอซ์ทราบเรื่องการโอนเงินไปบัญชีของแม่

ไม่ได้เล่าค่ะ น้องเล่าให้ไอซ์ฟังบ้างไหมว่า

จะให้ของจะให้เงิน

ว่า ถ้าเกิดว่าเขาให้เงินมาอะไรอย่างนี้พี่ก็อย่าไปรับนะ
อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเขาถึงเขาจะฝากมาให้หนูพี่ก็ไม่ต้องรับ อืม อื
แล้วสปายไอซ์ว่าสปายรู้ไหมแต่ละครั้งที่มีการโอนเงินไปหาแม่
หนูว่าบางครั้งเขาก็อาจจะรู้แต่บางครั้งเขาอาจจะไม่รู้อะไรประมาณนี้

คือเนื่องจากเนื่องจากที่เราเอาอย่างนี้นะคะ
คือมันมีข่าวชุดหนึ่งก็จริงแต่ว่าถ้าเอาจากปากแม่ที่พูดในรายการเรานะ
คือคุณแม่ก็จะพูดถึงเงินหนึ่งล้าน
แต่ตัวเลขที่มันพอกพูนขึ้นมาหลายล้านนอกเหนือจากนี้เนี่ย

ไอซ์คิดว่า มันมีข้อตกลงอะไรกันไหม
เท่าที่สปายระบายให้ฟังมีไหม
ก็น่าจะมีประมาณว่าเอ่อแม่ก็

หนูคิดว่าทุกคนก็คงอยากให้ลูกเขาสบาย
แกอาจจะพูดว่าเออถ้าแต่งกับเสียอ้วนไปเนี่ย

หนูก็จะมีทุกอย่างที่หนูอยากมีอะไรประมาณนี้
ด้วยความที่เป็นแม่ก็คงอยากให้ลูกสบายอะค่ะ อืม
สปายเคยมาเล่าให้ฟังไหมว่าแม่คุยกับสปายแบบนี้หลายครั้งไหมคะ
ก็ไม่เคยเล่าอะค่ะ คือ
เคยได้ยินเขาคุยกันครั้งเดียว
แล้วน้องเคยมาระบายให้ไอซ์ฟังไหมว่าแบบหนูไม่อยากอยู่แล้วหนูอยากออกแล้ว

ไม่อยากคุยกับโทษนะคะพาดพิง
หนูไม่อยากคุยกับพี่อ้วนเขาแล้วหรืออะไร

พูดตลอดหนูไม่อยากอยู่แล้วพี่
เนี่ยถ้าอยู่ไปนะก็ต้องโดนอย่างเงี้ย
แล้วแบบเหมือนกักขังหน่วงเหนียวสิทธิส่วนบุคคลอะไรไม่มีเลย
ในความที่จะเป็นอิสระของเขาตามภาษาเด็ก
แล้วทำไมที่บ่นว่าไม่อยากอยู่แล้วทำไมน้องถึงยังอยู่ต่อมาไอซ์พอจะทราบไหม
ก็คือมันก็ด้วยเรื่องงานเรื่องเงินน่ะนะคะ ทำงานแล้วมันก็คือมันได้เงินง่ายอะอยู่ที่ นู่นน่ะ อืม อืม
ก็คือสามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้อะไรเนี่ยก็ entertain ตัวเองได้
ก็ ทนไป ผ่านวันไปอะไรประมาณนี้
อ้วนเคยมาคุยกับฟอร์สหรือเคยมาพูดกับไอซ์ไหมว่า เช่นนะคะ
ผมให้อะไรไปบ้างผมผมช่วยอะไรไปบ้างเคยมาพูดไหม
แกก็เคยพูดเปยๆขึ้นมาว่า ตอนนั้นอะคือยังไม่ทราบว่าเขาโอนแล้วนะคะ
เขาก็พูดว่าผมเนี่ยให้ได้ทุกอย่างนะพี่ผมรักน้องผมรักจริง
ไม่ว่าจะเรียกสินสอดมาเท่าไหร่ผมก็ให้ พี่ไอซ์ ไปคุยกับพ่อกับแม่ อืม
อะไรก็เขาก็ประมาณว่าอยากให้พี่ไปช่วยคุย อะไรประมาณ อืม
เล่าให้ฟังไหมว่าเขาคุยกับพ่อแม่สปายถึงขั้นไหนแล้วคะ
ไม่เคยเล่าค่ะเขาพูดแต่ว่า จะไปขอ ค่ะ อืม
อาจารย์อันนี้มันจะพาให้เข้าใจหรือสร้างปมอะไรจนเกิดเหตุได้ไหม
ก็ฟังฟังแล้วก็ ทางทางผู้ตายแล้วก็ครอบครัวก็อาจจะให้ความหวัง
เช่นไม่รักไม่ชอบแล้วก็มีการทำร้ายร่างกาย
ถ้าคนทั่วไปถ้าดูแล้วเขามีพฤติกรรมอย่างนี้มันก็ต้องหนีไปถูกไหม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเรื่องขัดแย้งแล้วแม่หรือพ่อหรือคนในครอบครัวยังไปรับเงินรับทองเข้ามาเนี่ย
มันก็แสดงว่าก่อนที่เขาจะโอนเงินให้เนี่ยมันโอนเงินหลายครั้งไง นะฮะสองอืม
เดือนนี้ตั้งสี่ห้าล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการพูดคุยอยู่แล้ว
ต้องขอเลขบัญชี เลขบัญชีคุณพ่อเลขบัญชีคุณแม่มันต้องคุยกันแล้วไง
อยู่ดีจะไปโอนเงินเข้ามาได้ไงมันก็ต้องมีเลขบัญชงบัญชีและการโอนเงินแต่ละครั้ง
ต้องมีการตกลงกันนะว่าโอเคต้องเป็นเงินเท่าไหร่สินสอดหรืออะไรต่างผม
ผมคิดว่างั้นนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ด้วยความโกรธแค้นหรืออะไรบ้างไหมที่มีอารมณ์ไปทางลบอะ
ไม่ค่ะไม่ เขาพูดแต่ว่าเอ่อคือประมาณว่า เขาพร้อมจะให้ทุกอย่างอืม
ขอแค่เรียกมาคำเดียวแล้วจะให้ไปวันไหนเขาก็จะไป
ทีนี้ไอซ์รับรู้มาตลอดไหมคะตั้งแต่สปายไปทำงาน เสียอ้วนทำร้ายน้อง
เสียอ้วนพูดถึงครอบครัวคือรับรู้มาตลอดจนกระทั่งสปายออกจากร้านเสียอ้วนมาจนถึงวันเกิดเหตุไหม

ตอนแรกก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าเขาทำร้ายอะไรยังไง
แต่เคยได้ยินน้องพูดว่าเออแกเป็นคนหึงโหดนะแกหึงแบบ หึงไร้สาระอะไรประมาณนี้
หนูจะไปคุยอะไรกับใครก็ไม่ได้อะไรตามภาษาเด็กมันก็ต้องหงุดหงิดบ้างอะนะคะ
เพราะว่าเขาก็แบบกำลังจะเป็นวัยรุ่นอะไรประมาณนี้

พอไปทำงานอ๋อกับน้องก็อ๋อเห็นแล้วว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันช่วงเวลาที่สปายตัดสินใจออกมาจากที่ทำงานกับเสียอ้วน
จนกระทั่งถึงวันเกิดเหตุคือไอ้จังหวะตรงนี้มันต้องอะไรสักอย่างอะ
สุดท้ายตัดสินใจวางแผนแล้วก็ก่อเหตุสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเกิดเหตุเนี่ยคือปลายเดือนกรกฎาคมนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับไอ
แล้วก็ถ้าลองไปไล่ลำดับเวลาดูเนี่ยคือสปายหยุดทำงานช่วงเดือนเมษายน
ทำงานกับเสียอ้วนนะคะแล้วก็สปายกับครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศ
ในช่วงปลายเดือนเมษาใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาก็คือไม่ได้กลับไปที่ร้าน
ไม่ค่ะ ไม่ได้กลับไปอีก เลย ไม่ได้กลับไปที่ร้านอีกเลย อ่า ถ้าสมมติเอางี้นับนับเป็นถ้วนๆนะคะ
พฤษภาคมจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยไอซ์รู้เรื่องอะไรมาบ้าง
แล้ว เคย มีใครได้รู้ได้ยินหรือคุยกับคุณแม่คุยกับคุณพ่อคุยกับตัวน้องเองไหมว่า
เสียอ้วนมาตามอ่าเสียอ้วนมาตามจะอยากให้กลับไปเสียอ้วนมาสู่ขอเสียอ้วนมา อืม เขาก็
อันนี้รู้ค่ะเพราะว่าเขาจะโทรตามทุกเบอร์ที่เขามี
เขาจะโทรไปหาน้องอีกคนนึงที่อยู่แถวบ้านนะคะ
เขาก็คุยเลยว่าอยู่ไหนอะไรอย่างนี้บอกให้น้องสปายเนี่ยขึ้นไปตกลงกับเขาดีไปคุยอะไร
ว่าจะเอายังไงอะไรประมาณนี้บอกให้น้องเขากลับไปภูเก็ต
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่กลับไปนะก็คือวันนั้นว่าจะอัดเสียงไว้ด้วยค่ะ
พอดีโทรศัพท์น้องที่บ้านมันเสีย เขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขาจะไม่ปล่อยแน่อะไรประมาณเนี้ย
ไอ้ปมเนี้ยที่แบบคือมันต้องมีอะไรแล้วอะ ใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าจีบไม่ติดหรืออะไรแล้วนะ
คือมันมีปมอะไรไหมอะเหมือนเท่ากับว่าเหมือนเสียอ้วนตามแล้วใช่ไหม

เขาคุยบอกว่าคุยเรื่องเงินนะคะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มาก็ เอาเงินไปคืนเขาอะไรประมาณเนี้ย
แล้วพวกหนูไม่ได้รู้ด้วย ว่ามันเป็นเงินอะไรยังไงอะไร ประมาณเนี้ยอืม อืมๆ
ก็เลยบอกว่าพี่ ถ้าพี่จะพูดเรื่องเงินน่ะนะพี่ก็ต้องไปพูดกับครอบครัวของน้องสปาย
แล้วก็คือที่ฟอร์สขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวน้องสปายเลยนะ
เพราะว่าฟอสเนี่ยเขาจะไปทำงานต่างประเทศ ค่ะ อืม
เออเขาถามถึงฟอร์สไหมคะถามค่ะ
เขาคิดว่ามาก็ขึ้นมาพร้อมกันเลยสองคน
ซึ่งจังหวะตอนนั้นไอซิกว่าเขาเริ่มกลับมาไม่ไว้ใจฟอร์สแล้วหรือเปล่า
ค่ะช่วงนั้นคิดว่าเขาน่าจะกลับมาแบบไม่ไว้ใจฟอสแล้ว
สองคนนี้ถึงในแง่มุมของหนูนะคะ
ถึงเขาจะมองว่าสองคนนี้ ถ้าไม่ได้เป็นแฟนกันก็น่าจะประมาณว่ารวมหัวกัน
พาหนี อืมเป็นไปได้ อาจจะมองว่าพาหนี อืมค่ะ

คนที่ชื่อสายันที่บอกว่ามาคบอ้ำซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของฟอสกับสปายเนี่ย
สายันเข้ามาคบกับอ้ำนานไหมคะก่อนจนถึงวันเกิดเหตุ
ก็เห็นอ้ำบอกว่าประมาณสองสามอาทิตย์ที่คุย
คือตอนที่เสียอ้วนพยายามโทรทุกเบอร์เพื่อตามหาสปายให้ไปคุยกันเนี่ยนะคะ
คือเสียอ้วนไม่เคยมาใช่ไหมไม่เคยมาด้วยตัวเอง

คิดว่าเขาส่งใครมาไหม?
ส่งค่ะส่งเขาส่งคนไปที่หมู่บ้านอยู่ค่ะ
เขาก็ส่งไปถาม ไปหาผู้ใหญ่บ้านกับกำนันไปถามว่าอยู่แถวไหนอะไรประมาณเนี้ย

ได้คุยกับพ่อแม่สปายหรือตัวสปายไหมคะ

โทษนะเสียอ้วนเคยมาขู่ไหม

ไม่ เขาก็บอกแค่ว่าให้มาคุยดีมีอะไรก็มาคุยกัน
ถ้าเกิดว่าจะไม่เอาเขาแล้วไม่กลับมาหาเขาแล้วก็ให้เอาเงินมาคืนแค่นั้น

อาจารย์ข่าวมันออกมาเยอะเรื่องเงินมันหลักฐานมันชัดมันไม่ใช่ข่าวแล้วมันมีหลักฐานชัดมีหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีคุณแม่คุณพ่อหรือว่าสปายหรืออะไรอย่างนี้มันชัด
ก็คือมีการโอนเงินจริงคราวนี้การที่มีการโอนเงินตั้ง หกเจ็ด ครั้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยตามหลักฐานเนี่ย ก็แสดงว่าต้องตกลงกันแล้วนี่อย่างนั้นเขาจะโอนเงินมาทำไม ต้อง ตกลงกันแล้วว่าโอเคจะเรื่องลูกเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปให้ความหวังเขาแล้วเขาถึงจะโอนเงินมานะครับ เพราะฉะนั้นพอเงินก็โอนไปแล้วแล้วก็ตัวลูกก็ไม่อา อา อาอืม

คือพอดีมาเจออยู่ด้วยกันแล้วก็ข้อมูลที่เขาติดตาม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาโทรมาผมคิดเองนะในฐานะที่เป็นนักสืบนะ
พอเขาเช็คตำแหน่งไง base station เนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่า
โทรมาตอนนี้แล้วโกหกเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรผมคิดว่านะ
เช่นอาจจะปิดบังเวลาโทรมาถูกไหม

แต่ไอ base station ไงมีตำแหน่งการใช้
Location ไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้บ่อยเขาก็เริ่มไปไง

เริ่มสงสัยเริ่มอะไรต่างแล้วตามมาแล้วมาเจออยู่ด้วยกัน
เขาอาจจะคิดว่าน้องฟอสเนี่ยก็อาจจะมีส่วนในการ
ที่จะพาสปายหนีนี่ไงก็เลยโดนนะครับ

ก็เป็นที่มาของการสั่งฆ่าเพราะเงินมันเยอะนะไม่ใช่น้อยนะ

แต่ว่าเท่าที่ฟังคือถ้าขมวด
แล้วลองมองแบบกลางคือว่าแน่นอน

ถึงต่อให้มีความแค้นนะคือเขาไม่ควรตาย
แต่เสียอ้วนคงมีมูลเหมือนกับเดือดมาพอสมควร

คือความรักก็ไม่ได้เงินก็เสีย
ถ้าไม่รักไม่อะไรแล้วจะให้เขาโอนเงินทำไม
เงินมันก็เยอะไม่ใช่น้อยนะสี่ล้านเนี่ยมันก็นะ
คนทำธุรกิจกว่าจะหามาได้เนี่ยเขาก็ต้องเสียดายเงินธรรมดา

เท่าที่ทราบจนถึงตอนนี้คุณแม่ฟอร์สเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าจริงเราเคยขอนัดสัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าไม่สบายอยู่เรื่อย
แกก็แบบยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ก็สูญเสียลูกชายนะคะเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยน้องฟอส
ได้คำตอบไหมว่าทำไมฟอสถึงโดน

แกบอกว่าแกจะขึ้นมาวันที่เขาวันนี้ค่ะจะไปถามเสียอ้วนว่าทำไมถึงต้องฆ่าน้องฟอร์สด้วย
แต่ถ้าถามว่าแกถือโทษโกรธเคืองไหมอะไรแกก็บอกว่าแกจะอโหสิกรรมให้
เพราะว่ากลัวลูกจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดอะไรอย่างนี้นะคะ
ด้วยความที่น้าหนูนี่คือเป็นคนที่จิตใจดีมาก
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเผชิญกับความสูญเสีย ใช่
ตำรวจคงสืบไปยาวแล้วยาวแล้วเยอะแล้วด้วยนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป